คุณผู้ชมคะมาพูดถึงกรณีที่มีผู้ต้องขังหลบหนีจากเรือนจำนะคะ
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดตำรวจก็จับตัวได้แล้ว
เหตุผลที่ผู้ต้องขังบอกว่าหลบหนีเนี่ยเป็นเพราะว่าคิดถึงลูกคิดถึง
พ่อแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะก็มีข้อมูลพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็สามารถตามจับตัวได้ ผู้ต้องขังรายนี้ก็คือนายดนกรนิมะประสิทธิ์นะคะ
หรือว่าบังศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้ต้องขังในข้อหารักทรัพย์ค่ะ
ได้ก่อเหตุหลบหนีจากแดนแรกรับของเรือนจำจังหวัดสงขลา
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วเมื่อวานนี้นะคะช่วงเที่ยง
หลังจากที่หลบหนีไปกบดานที่บ้านเพื่อนอยู่ในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานคร หลังถูกจับตัวได้
พลตำรวจตรีทิวธวัฒน์นครศรีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แถลงการจับกลุ่มทันที

ทราบว่าบังศักดิ์ถูกนำตัวส่งเข้าเรือนจำจังหวัดสงขลา
แดนแรกในช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
คืออยู่ในเรือนจำได้แค่สองวันเท่านั้นเอง

พอจับได้แล้วตำรวจก็เลยนำตัวไป
สอบประวัติที่ห้องสอบประวัติ

เราจำลองภาพให้คุณผู้ชมได้เห็น

ระหว่างที่นำตัวบังศักดิ์ไปสอบประวัตินั้น
บังศักดิ์ก็มองเห็นแสงสว่างจากฝ้าเพดานด้านบนเนี่ยค่ะ

เหมือนเขาสังเกตสังกาพื้นที่ต่าง
จากนั้นก็เลยยืนบนเก้าอี้
แล้วก็เปิดฝ้าเพดานออก

แล้วก็คลานคลานไปเรื่อยนะคะ

ไปโผล่นอกรั้วเรือนจำได้คุณผู้ชม

ขโมยเสื้อผ้าของเจ้าหน้าที่ราชธรรมที่บริเวณบ้านพัก

ไปที่บ้านเพื่อนที่อำเภอสิงหานคร
ก็คือที่ที่จับตัวได้

บังศักดิ์บอกว่าที่ก่อเหตุแบบนี้เพราะคิดถึงพ่อ
อยากกลับบ้านไปหาพ่อก็เลยตัดสินใจหลบหนีออกมา
ที่ทำทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น
แล้วบังศักดิ์ยังฝากบอกอีกนะคะว่า

อย่างน้อยพ่อผิดไปแล้วก็อยากจะฝากให้ลูกเป็นคนดี
แค่ข้อหารักทรัพย์ไม่พอนะคะ
ตอนนี้ก็เลยถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมสองข้อหา
ก็คือความผิดฐานหลบหนีจากที่คุมขัง

ส่วนเรื่องเสื้อผ้าที่บังศักดิ์ขโมยไปเนี่ยนะคะ

ผู้เป็นเจ้าของชุดเนี่ยว่าจะเอาเรื่องหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็ไปขโมยเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะแล้วก็หลบหนีต่อ ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะ ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่บังศักดิ์ใช้กบดานเนี่ยแหละ หลังจากที่หนีออกมา แล้วก็ไปเจอผู้ใหญ่บ้าน หมู่ห้าคือนายสมชายเพชรรัตน์เนี่ยนะคะ ไปด้วย
กันเลยหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนแจ้งตำรวจ
ผู้ใหญ่สมชายเนี่ยบอกว่าที่แรกมีตำรวจโทรมาแจ้งก่อน
ว่ามีนักโทษแหกเรือนจำแล้วก็นั่งรถสองแถวมาลงในพื้นที่หมู่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยสอดส่องดูแลหน่อยได้ไหม
คือไม่รู้ว่านักโทษคนนี้เขาจะไปหาคนรู้จักหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ ตอนแรกที่ตำรวจบอกเนี่ย
นักโทษคนนี้เขาเป็นมุสลิม ก็เอ๊ะมีใครบ้างนะในหมู่บ้านของเรา ค่ะ
หมู่ห้าของเราเนี่ยมีบ้านที่เป็นมุสลิมอยู่
ก็เลยนึกได้ว่าเออมีอยู่หลังนึงเลยบอกตำรวจ
ผู้ใหญ่ก็เลยบอกตำรวจแล้วตำรวจก็เข้าตรวจสอบค่ะ
ถ้าเป็นอิสลามมันมีอยู่บ้านเนี่ย เลยพา รองผู้กำกับมา ลงมากันเนี่ยมาถามก็มามาเรียกมาเจอลูกบ่าวแก เขาถามมันก็ไม่บอกไม่ไม่ไม่ได้กัน ครับพอมาปุ๊บ ครับ แล้วตอนเราจับคนร้ายเขา นอนอยู่หรือว่ายังไง นอนแอบ หรือว่ายัง แอบอยู่ อยู่แอบ แอบอยู่แอบอยู่
ก็นอนแอบแอบอยู่เนี่ยนะคะจนตำรวจมาเจอนี่คือเจ้าของบ้านค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อคืนวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเนี่ย
ศักดิ์เข้ามาที่บ้านจริงแต่ก็ออกไปข้างนอก
แล้วก็คือออกไปข้างนอกกันก็ไม่รู้ว่าเขากลับเข้ามากี่โมง
แล้วก็ไม่รู้ว่าบังศักดิ์หลบหนีมาจากเรือนจำด้วย
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะเป็นน้องสาวของบังศักดิ์ก็คือนางสาว
อัสมะหมากประสิทธิ์ก็บอกว่าพี่ชายก็คือบังศักดิ์เนี่ยนะ
มีลูกสามคนก่อนหน้านี้จะอยู่ที่บ้านของเมีย
หลังจากนั้นก็ไปทำงานกับบริษัทเรือน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่ผ่านมาเนี่ยบังศักดิ์ก็เป็นคนดีขยันทำมาหากิน
แต่ว่าช่วงหลังพอไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วมันจบเลยไงคุณ
คือกลายเป็นว่างานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีอนาคตมันก็ดับวูบไปเลยนะคะ
ต้องออกไปลักเล็กขโมยน้อยภายในหมู่บ้าน
แล้วก็ถูกจับฐานลักทรัพย์เพราะว่าตอนแรกที่โดนจับเนี่ยคือ
คดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ
ทีนี้พอหนีออกมานี่ก็เลยโดนเพิ่มไปอีกสองคดีเลย
คือเรื่องหลบหนีการจับกลุ่มรวมถึงเรื่องของทำให้เสียทรัพย์ด้วย